ก็เป็นน้ำมันม้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็มาแนะนำกัน
วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำกัน

ก็ส่วนตัวก็เคยลองลองมาหลายรูปแบบแล้วค่ะ

แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ที่เขาแบบตอบโจทย์ได้ดีมากนะ
จากผิวแบบจะแก้พวกผิวแห้งอะไรต่างๆแล้ว
ก็ยังช่วยป้องกันแดดด้วยแล้วก็ทำให้แบบว่า
ผิวหน้ามันแบบว่าไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยินดีด้วยที่แบบ
ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาใช้กัน อะไรนะคะ ให้มาเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวต้องกลับไปลองใช้ดู ลองใช้อะไรไปบ้างหรือยังคะ ได้ทดลองใช้อะไรไปบ้าง จริงๆแล้วพอมีเปิดตัวขึ้นมาความสวยของอาร์มนี่ต้องลุ้นตลอดภูมิใจไหมอายุขนาดนี้ ยังมีแบบว่า วิโอ้โห อายุขนาดนี้ กำลังสวยเลยแต่พอพูดอายุขนาดนี้นี่คือ ก็ดีค่ะก็คืออยากให้แบบว่าเหมือนผลิตภัณฑ์เขาก็คงแบบไว้ใจว่าเราแบบสามารถที่จะแบบ เออ ไว้ใจที่สามารถที่ทำให้เราแบบมา
มาพูดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะเอาเท่าไหร่ดีคะ นี่ไงจะเข้าเรื่องนี้ไม่มีพี่ ข่าวมาว่าอะไรคะก็วุ้นว่าน่าจะเป็นข่าวที่แบบว่าก็มันพูดพูดกันไป อย่างที่มีข่าวออกมา
อะแล้วจริงๆมันยังไงอะคะ ไม่มีอะไรไม่
ใช่แฟนค่ะ สนิทกัน
เพื่อนเดี๋ยวก็ต้องมีคนเป็นข่าวกับวุ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะ เพราะว่ารู้จักกันก็คงแบบได้เจอกันอะไร

ว่าอย่างน้องเขาก็คงชิลๆไม่มี
คือน้องเนี่ยก็จะแนวสไตล์แบบว่าชอบแบบกินอะไรคล้ายๆกัน
บางทีแบบไปกันหลายคนก็จะต้องแบบก็จะจะถ่ายร้านเดียวกันบ้าง
แต่อาจจะไม่เห็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ก็มีเขาก็มีชวนไปบ้างแบบเฮ้ยพี่ร้านนี้อร่อยดี
เราก็เป็นแนวแบบหากินหาเที่ยวอยู่แล้ว
เราก็ไม่เสียหายอะไรก็ไปกันบ้าง

ห่างกันเยอะค่ะห่างกันเยอะ
อะไรเนี่ย
ใจเย็นๆเราก็ยังอยากจะแบบว่า มีชีวิตแบบนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รีบ
วุ้นเห็นข่าวก็ตกใจมากว่าเฮ้ยนี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบขนาดนี้เลยเหรอ
วงการแต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักดีแล้ว
ก็แบบเขาก็เรียบร้อยเขาไม่ไม่ได้อะไรมากมาย การพูดกันเวลามาอยู่กับเราอะไรเงี้ยแบบว่าสุภาพ เกรดหรือเปล่า ทำไม เป็นข่าวคนอื่นไม่เห็นถามลึกขนาดนี้เลยอะ
เพราะเรามีภาพด้วยกันเยอะไง ก็จริงๆจริงๆก็คงเป็นเป็นเหมือนภาพที่ออกมามากกว่า
คนอื่นก็ดูแลในทริปอะ

พอวุ้นสนิทกับพลอยก็แบบชวนกันไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นก็บอกเขาแล้วว่า
ทำใจหน่อยนะแบบถ้าเกิดน้องลงรูปกันไปอย่างนี้
ก็อาจจะไปถามพี่ได้อะไรอย่างนี้

เขาอายุเท่า
ไม่ใช่วุ้นรีบขนาดนั้น
ตอนนี้วุ้นก็แบบ happy กับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย

มันก็เป็นเรื่องที่แบบเราอยากให้มันดีอยู่แล้ว
ก็คือเราเราก็เจอกันมาหลายหลายเหตุการณ์แล้วอะเนาะ
ก็อยากให้แบบสุดท้ายมันจบด้วยอะไรที่มันดี
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถรีบได้
จริงไม่มีสเปคแบบต้องเด็กต้องโต
แต่ว่าก็ขอให้แบบไลฟ์สไตล์ไปกันได้
เข้าใจกันคุยกันได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไปกันได้ไหม
ส่วนใหญ่นะ
ส่วนใหญ่วุ้นกินยาอะไรนะยาอะไรยาวนะ อายุยืนยาว ก็เลือกไม่ได้อะของอย่างเงี้ย

คือวุ้นคิดว่าตอนนี้วุ้นไม่สามารถที่จะแบบ

เพราะว่าวุ้นยังไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้น

เดินหน้าจีบพี่วุ้นดีกว่าอย่างเงี้ยวุ้นจะโอเคไหม
ตอนนั้นค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรเนาะ

แต่ว่าระหว่างนี้ระหว่างที่เราโสดตั้งแต่โสดมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ก็คือทุกคนก็เดาหมดว่าคนไหนคือแฟนตัวจริงของเรา

เพื่อนว่าไง มันมันมันยังไม่ได้มีอะไรเดินหน้าให้คนเชียร์ขนาดนั้นเรา
ก็ยังแบบว่าขอใช้ชีวิตไปก่อน
บอกแล้วว่าจะลงไอจีถ้าเกิดมีแฟนจะแบบประกาศเลยล่ะ นอกจากน้องนายแล้วมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตอีกไหมอะ คนอื่นเหรอ
ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงยังยังไม่ได้มีใครที่แบบเหมือนแบบตั้งหน้าตั้ง
ยังไม่เจอแบบที่แบบอะไรลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้แบบทุกอย่างมันชัดเจนกว่านี้ก่อน หลังจากนี้ไปไหนมาไหนกันได้เหมือนเดิม คือวุ้นจริงๆพอ
เป็นข่าวแล้วกับใครที่ผ่านมาวุ้นก็พยายามแบบ ไม่เจอนะคะแต่ว่าแต่

คนเรามันรู้จักกันอยู่แล้วแล้วแบบพอเป็นข่าวแล้ว
ให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปมันก็ไม่แปลก
เราก็เลยคิดว่าคงทำตัวปกติแหละ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง